แต่อีกหนึ่งข่าว เปิ้ลไอรินเมื่อวานนี้ว่าจะเงียบ ปังอยู่นะ
ฉันยังตามไม่ทันเลยฉันก็ยังคิดว่าอ้าวเกี่ยวกับโดนพรายมัน
สักพักไม่ใช่พลายมันอย่างเดียวแล้ว
กลายเป็นวันนี้ไปแจ้งความอดีตผู้จัดการที่ชื่อโบ
แล้วก็พิธีกรดังของทางเวิร์คพอยต์ทีวีเขานะฮะ
ป่อเปี๊ยะคุณป่อเปี๊ยะปมฉกเงินค่าตัวเออยังไงคะเนี่ย
คือเปิ้ลเขาบอกเขาน้อยอกน้อยใจวันนี้นะ เหมือนเป็นถูกหมารอบกัด อืม
ใช้คำนี้เลยเหรอ ฮะเปิ้ลไอรินวันนี้พร้อมด้วยทนายความเดินทางมาที่สภ.ปากคลองรังสิต
เขาแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็พิธีกรรายการดังเนี่ย
ข้อหาที่เขาแจ้งความคือกรณีถูกฉกเงินค่าตัวในคดีรักทรัพย์ นะฮะ ค่ะ
แล้วก็ข้อสงสัยในการร่วมกันลักทรัพย์โดยเปิ้ลเขาเปิดเผยมาว่า
เขาแจ้งความกับคุณโบอดีตผู้จัดการเนี่ยแล้วคุณป่อเปี๊ยะด้วยคุณโบ
แจ้งข้อหารักทรัพย์นะส่วนป่อเปี๊ยะเนี่ย
แจ้งในข้อหาสงสัยในการร่วมกันลักทรัพย์ โดยก่อนหน้าที่เปิ้ลจะไปเวิร์กพอยต์
กับโบมีปากเสียงกันมาก่อนโบอะเขาพูดเรื่องการเมือง
เขาบอกตัวเขาไม่ได้สนับสนุนลุงตู่เขาง่ายคือมีคอนฟลิกต์กันคือ
ความคิดเห็นทางการเมืองไม่ตรงกัน ผู้จัดการบอกไม่สนับสนุนลุงตู่
เพราะมีปัญหากับคุณประวิทย์ในการเรื่องหัวธุรกิจบางอย่าง
แล้วก็สูญเสียเงินไปสี่ร้อยห้าสิบล้านนั่นก็คือที่เขาว่ากัน
ที่เขามีปากเสียงผู้จัดการเขาก่อนในเรื่องของเงิน
พอเปิ้ลทราบว่าค่าตอบแทนหนึ่งหมื่นเปิ้ลก็โอเค
แต่ก่อนเนี่ยเราเคยตกลงกันว่าถ้าเป็นงานที่เขาติดต่อเปิ้ลมาโดยตรง
แล้วเปิ้ลให้โบคุยงานต่อก็จะแบ่งให้โบสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้างานไหนที่โบไปหามา
ก็จะแบ่งให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอเสร็จงานปุ๊บ บอกว่าได้เงินมาหมื่นนึง
แต่เด็กของทางเวิร์คพอยต์เขายื่นมาซองอะเซ็นรับบนใบกำกับภาษี
เขาเขียนว่าหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ตอนที่เด็กทำท่าจะยื่นซองมา
โบก็วิ่งมาแทรกตรงกลางเหมือนจะคว้าซองไปเปิ้ลเขาว่าอย่างนั้น
วิ่งมาเลย แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โอนโอนเอง ว่างั้น
หลังจากสัมภาษณ์รายการเสร็จเปิ้ลขึ้นรถมาโบก็พูดกับเปิ้ลว่า
ส่วนของพี่ไม่ต้องโอนมาแล้วนะพอดีป่อเปี๊ยะเขาแบ่งให้แล้ว
เราก็ไม่ได้ติดใจเพราะคิดว่าเขาแบ่งเงินแล้ว อืม
แต่พอเปิ้ลกลับมาบ้านก็สังเกตเห็นว่าซองอะ
มันโดนเปิดนางบอก ซองค่าตัวมันโดนเปิด นะฮะ
ตนก็เลยมานั่งรับเงินปรากฏว่ามันเหลือเงินแค่หมื่นเดียว
เขาว่าอย่างงั้น ซึ่งโบก็ยังยืนยันว่าในส่วนของพี่เปิ้ลนั้น
เปี๊ยะเขาจัดการแบ่งให้เรียบร้อยแล้วล่ะ เปิ้ลก็เลยรู้สึก
นางบอกนางก็เลยรู้สึกว่า ทั้งสองคนน่ะน่าจะสมรู้ร่วมคิดในการเอาเงินไป
ก็คือหายไปห้าพันบาทถูกต้องไหม อืม
ทั้งนี้ในส่วนของป่อเปี๊ยะเปิ้ลมีความรู้สึกว่า
ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่ง ไม่อยากให้เกิดขึ้นในสังคม
ตอนที่เปิ้ลกำลังพูดถึงชุดลูกเสือเขาบอกว่าเนี่ยวันลูกเสือโลก
ขอให้เรามาแสดงพลังเรามาร่วมกันใส่ชุดลูกเสือนั่นนะครับ
บอกว่าชุดลูกเสือพระมงกุฎเก้าเนี่ยนำมาจากประเทศอังกฤษ
พอเปิ้ลเล่าจบอาจารย์เจตเข้ามาบอกคุณเปิ้ลอย่าไปยึดติดกับอดีต
อย่าไปยึดติดกับอดีตตนเลยถามกลับไปทำไมอาจารย์ถึงพูดถึงเรื่องอดีต
เปี๊ยะเขาโมโหมากก็เลยชี้หน้าด่าเปิ้ลพูดได้เลยว่า
สิ่งที่เจอมาเหมือนหมารอบกัดนางว่าอย่างนั้น
เหมือนหมาที่ลุมกัดคนไปฟังเสียงเปิ้ลสักนิดหนึ่งฮะ
ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งเบิ้ลไม่อยากให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอีก
แล้วไม่อยากให้คนอื่นที่เขาอาจจะไม่มีภูมิต้านทานเท่าเปิ้ล
เขาไปเจออะไรอย่างนี้อีกเปิ้ลจะบอกให้ฟังว่าเปิ้ลเจออะไรบ้าง
อันดับแรกเนี่ยเวลาที่ดาราจะไป รายการสด ซึ่งรายการสดเนี่ย
เราต้องใช้ไหวพลิบเฉพาะหน้าเราไม่รู้ว่าเราไปเจออะไรบ้าง
ว่าจะมีคำถามอะไรบ้างโดยเฉพาะคำถามที่เกี่ยวข้องกับการเมือง

โบส่งมาว่าอ๋อเขาถามเขาถามเรื่องชุดลูกเสือเรื่องเดียวจ้ะ
ส่งมาแค่นี้แล้วเปิ้ลก็บอกเหรอพี่แล้วขอขอคำถามอย่างละเอียดได้ไหม
ว่ามีอะไรอีกอะไรเงี้ยเขาก็ส่งมาอ๋อจะถามเรื่องโดน cancel งาน
เขาบอกเปิ้ลมาแค่สองอย่างนี้จริง
แม่ไม่ฟังแล้วไงอะ แม่ เขาเป็น

ก็คือที่เราที่เรารู้นะคือเราบางทีคุณโบเนี่ยเขาก็จะส่งหมายมาให้เราไปร่วม

แล้วเขาก็เหมือนมันก็อย่างนี้พอเพลงดังขึ้นคุณโบโซ่ก็จะมีงานไปออกรายการต่าง
คือเพลงมันดังจริงต้องยอมรับเพลงมันดังจริง
เขาก็จะไปด้วยบางทีเขาก็จะรับงานให้เช่นรายการนี้ติดต่อไป
แต่มันก็คนละกรณีคืออันนี้ก็งงแค่ว่า อืม เมื่อห้าพันบาท
เขาดูแลกันมานานเขารู้จักกันมานาน ในช่วงที่พี่เปิ้ลแบบไม่

ที่เขาก็บอกนี่ไงว่าความคิดเห็นทางการเมืองไม่ตรงไม่ลงรอยกัน
ก็คือเหมือนพี่เขาก็เหมือนคล้ายบอกว่า
ช่วงนี้งานกำลังมาพี่เปิ้ลก็แบบไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้
แล้วพี่เปิ้ลก็บอกว่าถ้าเกิดแบบไม่ไม่แบบไม่โอเคก็ให้คนอื่นมาดูแลอะไรอย่างเงี้ย ย้าย

ก็เลยคนที่ชื่อนุษย์พี่นุษย์มาดูแลแทนตอนนี้
ก็วันนั้นก็คงวันที่ที่เวิร์คพอยต์ก็คงเป็นวันที่แบบขาดสบั้นกันอะไรอย่างนี้
สรุปนางทะเลาะกับเรื่องแรงเรื่องเงินห้าพันเหรอ?

จริงมีเรื่องอื่นก่อนแล้วก็มามีประเด็นเรื่องของวันนั้นที่ออกรายการแล้วก็เงินค่าตัว

หลังจากที่เขาคุยกันเรื่องนี้ที่เขาไปกระซิบ
บอกว่าก่อนขึ้นที่คุณเปิ้ลเล่านะที่บอกว่าก่อนขึ้นไปอัดรายการ
เขาบอกว่าอย่าคุยเรื่องนายกว่าที่นายกอะไรอย่างนี้เยอะนะ
เดี๋ยวมันแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบกระแสมันจะสวนอะไรอย่างนี้
เขาคงคุยกันฐานะผู้จัดการคงเตือนดาราแหละ
คือเตือนว่าอย่าไปพูดเรื่องการเมืองเยอะอย่าไปกระทบกับทางฝั่งคุณพิทาเยอะ

แหละทุกคนมันมีความเห็นที่แตกต่างได้อยู่แล้วถูกต้องไหม ปรากฏเขาก็คงจะเตือนว่าเธออย่าไปเสียทางฝั่งเออ ทางฝั่งคุณพิธาเยอะ ถูกต้องไหม ถูก เขาก็เลยบอกว่าประมาณว่า

ก็ไม่ต้องดูแลหรือให้คนอื่นมานี่ ดูแลไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย อืมก็แปลกๆฉันก็เพิ่งรู้ นะ